คุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขยับพื้นที่ให้นักแสดงหน้าใหม่ไฟแรงกันนิดนึงนะคะ
ถ้าบอกว่าใครที่เป็นสายสาววายเนี่ยรับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มคนนี้แน่นอนนะคะ

หลังจากฝากผลงานปรากฏบนหน้าจอแล้ว
เจ้าตัวก็ได้รับความนิยมเป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนมากเหลือเกิน
คุณค่ะเด็กผู้ชายอะไรหน้าหวาน
ชนิดที่ว่าเราสองคนเนี่ยอายนะบอก
คือถ้ามองดีเนี่ยหลายมุมนะ
ก็คล้ายกับหนุ่มเจมส์จิอยู่เหมือนกันนะคุณนะ

ก็เลยชวนมาทำความรู้จักกันหน่อยค่ะ
แล้วก็ถามถึงเรื่องที่มีคนบอกว่าหน้าคล้ายกับพี่เจมส์จิด้วยนะคะ
รู้สึกยังไงคะน้องบาส

เพราะว่าพี่เจมส์จิก็เป็นดารารุ่นพี่ครับ
ก็หล่อหน้าหวานเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ตัวป๊าคิดไหมว่าเราแบบว่ามีความคล้ายพี่เขาเคยเคย

ก็มีคนเคยพูดผมก็บอกไม่หรอกพี่เขา
คือพี่เขาหน้าหวานหน้าชัดอะไรอย่างนี้ครับ

หวานแต่ไม่ชัดเท่าพี่เขามาก
ก็สนุกมากครับความจริงผมอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้ว
ก็ได้ทำตรงนี้ก็รู้สึกดีมากเลยครับ
ต้องขอบคุณดีกว่าเพราะว่า
ก็พวกพี่ซัพพอร์ตมาตลอด
ก็ต้องขอบคุณมากก็รู้สึกดี
มีฐานแฟนคลับเยอะขนาดไหน โหก็

ก็รู้สึกดีนะครับที่ว่าซัพพอร์ตผม
แต่ว่าความจริงแล้วไม่เอาอะไรมาให้ก็ได้